เรื่องการเดินทางผ่านแดนเข้าประเทศกันในช่วงเวลานี้ที่ไหนเขาก็คุมเข้มกันหมดอะใช่ไหม
เรื่องของโควิดสิบเก้าก็ต้องคุมกันนะครับ
วันนี้ตำรวจน้ำสตูนต้องไปช่วยนะครับอายุสี่สิบห้าปี
ผู้ชายคนนี้ครับนี่ไปลอยคออยู่กลางทะเล
ชาวประมงเนี่ยไปเห็นก่อนนะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยเป็นคนไทยที่อยู่ที่มาเลเซียว่ายน้ำมาจะเข้าไทย
โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องเอาเรือออกไปรับมานะครับ
ตรวจสอบแล้วชื่อว่านายรัฐพลพันอุ่นอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสตูน
ชาวประมงไปเจอลอยคออยู่กลางทะเลแบบใกล้จะจมน้ำแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วอะ
ชาวประมงไปช่วยก่อนนะครับแล้วแจ้งตำรวจให้มาช่วยต่อ
จากการสอบถามทำให้ทราบว่าตอนที่ชาวประมงนำเรือหางยาวออกไปหาปลาในทะเล
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนปูยูอำเภอเมืองสตูน
ไปเจอนายรัตภพลลอยคออยู่กลางทะเลลักษณะเหนื่อยล้าหมดแรง
ก็รีบเข้าไปช่วยให้เกาะเรือไว้แล้วพาไปพักที่สาราให้ดื่มน้ำให้กินข้าวให้นอนพักจนมีแรง
ถ้าเขาไม่เจอทำไงเนี่ย โอ้โหคือยอมเสี่ยงตายอะแบบอยากกลับเข้ามาเมืองไทยอย่างเงี้ย
นายรัฐพลเนี่ยตอนที่มีชาวประมงไปเจอก็พอมีเรี่ยวมีแรงก็พอจะพูดได้ใจความ
แล้วก็บอกว่าว่ายน้ำมาจากฝั่งประเทศมาเลเซียหนีออกจากทางจุดผ่านแดนต่างของเขามา
แล้วก็อยากจะเข้ามาฝั่งไทยนะ แต่ทีนี้มันก็ยากลำบากมาก
เพราะทั้งฝั่งไทยแล้วก็มาเลเซียเขามีด่านตรวจตราแบบเข้มงวด
ห้ามคนเข้าออกแบบเข้มมากก็เลยตัดสินใจเนี่ยเดินมาเรื่อยเจอทะเลก็ว่ายน้ำมาเลย
ชาวบ้านชาวประมงเห็นก็แจ้งตำรวจน้ำให้มาช่วยนะฮะก็ประสานรถโรงพยาบาลสตูน
มารับตัวไปต่อแต่ต้องตรวจฮะต้องตรวจโควิดสิบเก้า
พอเขาช่วยขึ้นเรือมาก็ต้องให้ใส่เฟสชิลใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้ไม่ใช่ว่าติดตัวมาตอนหนีมานะ
มันหลุดไปกลางน้ำนั่นแหละถ้าติดตัวมา ให้นะ
หลังจากโรงพยาบาลสตูนรับตัวไปตรวจไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ดูแล้วก็คือไม่เข้าข่ายอันตรายกลุ่มเสี่ยงมาก
ก็เลยให้ไปกักตัวที่บ้านสิบสี่วันนะ
แต่ความจริงแล้วคนที่เข้ามาจากต่างประเทศมาบ้านเราเนี่ย

แต่นี่เขาให้ไปกักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
สารวัตรตำรวจน้ำที่ไปรับตัวนายรัฐพลบอกว่านายรัฐพล
เดินเท้าเรียบเขาและป่าชายเลนมาจากรัฐเปอร์ลิส
เดินมาสองวันโอ้โหบอกว่าจะเดินกลับบ้านที่สตูน
เดินมาจนถึงแถวอีกสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
จะเข้าเขตแดนไทยเป็นพื้นที่ตะบนปูยูเจอน้ำทะเล
ก็เลยตัดสินใจว่ายน้ำทะเลเข้ามากะว่าเดี๋ยวจะไปถึงฝั่งไทย
แล้วก็หมดแรงฮะแต่โชคดีเหลือเกินโอ้โหเจอชาวประมง

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าชาวประมงที่เจอแล้วช่วยเนี่ย
คุณก็ต้องไปกักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
แต่ทีนี้ค่ะพอนายอำเภอเมืองสตูนนายก้องสกุลจันทราชรู้เรื่องนี้นะคะ ครับ
ว่าปล่อยให้ไปกักตัวที่บ้านเนี่ยนะ
ก็ต้องมีการประสานนายกเทศมนตรีเมืองสตูนนายประสิทธิ์แบ้สกุล
ให้ไปรับตัวนายรัตนพลไปกักตัวตามสถานที่ที่ภาครัฐเขากำหนดนะคะ
เทศบาลเมืองสตูนเขาก็มีพื้นที่กำหนดสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศ
จากต่างถิ่นเนี่ยสิบสี่วันเพราะว่ายังไงก็ตามจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย
จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงมาจากต่างพื้นที่ก็ต้องกักตัว
ตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดแต่มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคนก็ไปรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานเทศบาล
การนำตัวนายรัตนพลไปกักตัวที่เทศบาลเพราะเขากลัวว่า จะเอาเชื้อไปแพร่
ตรงนั้นแต่เขาตรวจแล้วนะ
ว่าไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้านะเป็นการกักตัวเพื่อความปลอดภัยก่อน
นายอำเภอเมืองสตูนก็เลยพยายามชี้แจงกับชาวบ้านว่า
นายรัตนพลเนี่ยเป็นพี่น้องชาวตำบลคลองขุดนี่แหละ
ตรวจแล้วยืนยันว่าตรวจแล้วจริงไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ก็ต้องกักตัวไว้ตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนด
ชาวบ้านที่มารวมตัวกันก็เลยกลับไป
คือมีไม่กี่คนหรอกที่จะโชคดีแบบผู้ชายคนนี้นะ

แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เอง
ก็ต้องแม่นเรื่องกฎข้อบังคับ
กฎกติกามารยาทโควิดสิบเก้าของเราในขณะนี้ด้วย

ต่างประเทศยังไงคุณต้องส่งไปหน่วยงานของรัฐให้เขากักตัวก่อน

มันก็จะยุ่งอย่างนี้ไงเพราะชาวชุมชนเขาก็จะไม่ไว้วางใจแล้ว
ก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัย ใช่แล้วคนที่บ้านเขาอีกอะไรอีก